พาไปดูบรรยากาศเก็บตกที่นครราชศรีมาหน่อย
กับการจัดการแข่งขันโคมไฟลอดห่วงสืบสารประเพณี
โอ้โหลุ้นแทบแย่เมื่อกี้รอดไม่รอดรอดไม่รอด
นี่คือการแข่งขันนะคะ
เป็นสีสันการแข่งขันโคมไฟลอดห่วง
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาวันออกพรรษานะคะ
ทางชุมชนโนนใบบัวหกตำบลบัวใหญ่

เขาจัดกิจกรรมแข่งขันคมไฟลอดห่วง
สืบสารขนบธรรมเนียมประเพณีในช่วงออกพรรษานะคะ
ซึ่งการแข่งขันโคมไฟลอดห่วงเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาจะร่วมกันจัดกิจกรรม

เป็นการอนุรักษ์ประเพณีการละเล่นในวันออกพรรษาของไทย

หรือว่าปล่อยโคมลอยแบบทั่วไปนะคะ
คือเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นการละเล่นจุดโคมไฟลอดห่วง
ที่มันแขวนอยู่ระหว่างเสาอะค่ะ
นั่นแหละบอกเลยงานนี้สนุกสนานทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้น
และเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีให้กับคนในชุมชนด้วย

ว่าโคมของใครนี่จะลอยตรงขึ้นไป
ใช่ไหมเพราะบางคนลอยแล้วเบี้ยวเอียง

นี่ค่ะต้องเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของคนที่ทำโคมด้วย
ก็จะมีชาวบ้านจัดทีมเข้าร่วมทั้งหมดในยี่สิบทีม

เข้าไหม ไม่เข้าเห็นไหม

แล้วนอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาท
ปล่อยโคมลอยเป็นการสะดอกเคราะห์
เวลาปล่อยโคมลอยคือเหมือนสะดอกเคราะห์อะค่ะ
ให้ตัวเองกับครอบครัวพ้นจากความทุกข์ลอยทุกข์ลอยศกทิ้งไป
แล้วก็ตามความเชื่อด้วยเป็นการปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากตัวผ่านโคมลอยฟ้าไป
แต่ก็ต้องฝากเตือนกันนะเรื่องความเชื่อก็ว่ากันไป
แต่การปล่อยโคมลอยก็ต้องไปปล่อยในจุดที่เจ้าหน้าที่เขาอนุญาตด้วยนะ
ต้องนะคะที่ไม่เป็นเส้นทางการบินด้วยอันนี้สำคัญค่ะ
เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรต่างแต่ว่าเขาก็คือจากที่จุดตะไลอะอันใหญ่อะ
เขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ล่ะให้มันเล็กลงน้อยลงแล้วก็เป็นการแข่งขัน